ส่วนข่าวนี้เนี่ยอ่านแล้วสลดใจค่ะ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มหญิงอายุ สามสิบเก้า ปี

นำมารวบลูกสาวตัวเองอายุสิบเก้าปี

ให้มาร่วมหลับนอนกับลูกสาวตัวเอง

หรือเป็นข้าราชการเนี่ยค่ะไปขู่กันโชคทรัพย์เหยื่อ ทำแบบนี้มาแล้ว

เพื่อขู่กันโชคทรัพย์เหยื่อเนี่ยนะคะ
ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเป็นชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย
มาแจ้งความไว้ที่สภ.น้ำสมค่ะ
บอกว่าเขาสมัครเล่นแอปพลิเคชัน

บาดู และบีทอล์ก

ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร

ก่อนที่จะนัดเจอกันในตัวอำเภอหนองหาน

แล้วก็ได้พาไปร่วมหลับนอนที่รีสอร์ท

โดยสารแยกย้ายกันกลับบ้าน

ต่อมาด้วยส่วนช่วย

จากที่ผู้เสียหายเขาได้เข้าแจ้งความค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกนางยิ่งลักษณ์เนี่ยไปสอบปากคำและก็

ใช้วิธีนี้เนี่ยหลอกเหยื่อมาแล้วหกคนในพื้นที่อุดรธานี
ขอนแก่น สกลนคร และหนองบัวลำพูค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มนางแซกได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่สภ.สำโรงเหนือที่สมุทรปราการ
โดยตำรวจพบว่านางแซคมีการเปลี่ยนชื่อจริงมาแล้วหลายครั้ง
มีหมายจับมากกว่าสิบคดีในหลายท้องที่
ซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.น้ำสมก็แจ้งข้อหากันโชคทรัพย์เพิ่มไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีการตั้งข้อหาเรื่องของการแต่งเครื่องแบบเลียนแบบเจ้าพนักงาน
โดยคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนนางสาวเออาศัยอยู่กับป้าอีกคนนึงที่บ้านด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้มันมีหลายลักษณะจริงและอันนี้คือที่มันน่าเศร้าใจ
เพราะว่าแม่กับป้าตัวเองเนี่ยคือหากินกับลูก
ซึ่งก็ไม่ได้สมประกอบด้วยพิการทางสมองด้วยนะคะ